ก็กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ วันนี้ผมนะฮะร่วมกับท่านทิบดี นะครับ หลายท่านวันนี้ท่านทิบดีกรมสุขภาพจิตทิบดีกรมสนับสนุนเพื่อการสุขภาพทิบดีกรมควบคุมโรคนะ วันนี้เราก็มาแถลงข่าวด้วยกัน ก็อย่างที่บอกนะ วันนี้มีผู้ป่วยกลับบ้านหนึ่งรายนะก็ถือเป็นข่าวดีก็คือ คุณป้านะฮะที่อายุหกสิบสองปีกลับจากฮอกไกโด

ที่ป่วยอยู่นี้นะครับ ก็ยังไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนกลุ่มนี้อีกสองครั้งนะครับ
แล้วหลังจากนั้นวันที่สี่มีนาคม นะครับผู้ที่ร่วม สังสรรค์กันเนี่ยก็เริ่มมีอาการเจ็บป่วย นะครับ
เข้าโรงพยาบาลทยอยด้วยอาการเป็นโรคระบบทางเดินหายใจเป็นกลุ่มก้อน
ดังนั้นเราก็เลยได้รับรายงานก็เข้าไปตรวจสอบ นะครับ
พฤติกรรมที่เกิดการเผยเกิดการติดต่อในกลุ่มนี้ก็คือว่า
สังสรรค์ใกล้ชิด ดื่มเหล้าแก้วเดียวกัน สูบบุหรี่มวนเดียวกันนะครับ อยู่ด้วยกันเป็นเวลานานๆในที่แคบๆนะครับ
แล้วก็ไม่พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ อยู่ดึกดื่นนะครับ
ในกลุ่มนี้ สิบห้า คนก็พบว่าที่ยังไม่ป่วยเนื่องจากว่าไม่ดื่มเหล้าแล้วก็ไม่สูบบุหรี่มวนเดียวกัน กับเพื่อนนะครับ
แล้วก็เราได้ติดตามนะครอบครัวของกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนนะครับ แล้วก็กิจกรรมที่เข้าไปร่วม งานอื่นๆนี่นะเช่นงานแต่งงานหรืออะไรนี่ก็ไม่พบนะ
ว่ามีพวกที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีติดโรคนี้อีก นะครับ ก็โดยสรุปว่าการที่ผู้ป่วยเป็นกลุ่มก้อน สิบเอ็ด คนนี้เป็นบทเรียนสำคัญนะครับของพวกเราก็คือหนึ่งการที่เรายกมาตรฐานการตรวจให้ครอบคลุมมากขึ้นการที่ตรวจเป็นแบบ โรคทางเดินหายใจเป็นกลุ่มก้อนในที่เดียวกันเพื่อนกลุ่มเดียวกันเนี่ยทำให้เราสามารถจับเชื้อนี้ได้แต่ต้น นะครับแล้วเมื่อป่วยแล้ว
ตัวก็มีผลต่อเพื่อนคนใกล้ชิดแล้วก็ครอบครัวมีโอกาสที่จะเสี่ยงในการติดได้อันนี้ก็คือข้อที่กราบเรียนไว้เมื่อท่านมาจากต่างประเทศโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเสี่ยงถึงแม้แต่ที่เราประกาศเป็นโรคเขตติดโรคติดต่ออันตรายสี่ประเทศแต่อีกที่เหลืออีกประมาณสิบกว่าประเทศเนี่ยที่เราได้กราบเรียนแต่ต้นแล้ว

ควรจะพักอยู่ที่บ้านเพื่อลดความเสี่ยงของคนอื่นแล้วก็สังคม จากการที่เรามีติดเป็นกลุ่มก้อนครั้งนี้เนี่ย เรายังเป็นระยะสองนะครับเนื่องจากการติดครั้งนี้อยู่ติดต่อในกลุ่มจำกัดในกลุ่มเพื่อนเป็นตามคำนิยามที่เราดูแลแต่ต้นแล้วไม่ได้แพร่ออกไปถึงคนอื่น
แล้วก็ไม่ใช่ super spreader เพราะเนื่องจากร่วมกิจกรรม แล้วก็ใช้ของใกล้ชิดสัมผัสในกลุ่มเดียวกันนะครับ ยังไม่เป็น super spreader แล้วก็ไม่ได้เป็นระยะสามมันเป็นระยะสองอยู่ ยังยืนยันอยู่ในระยะสองทีนี้สิ่งที่อยากกราบเรียนว่า การที่เราสามารถป้องกันกลุ่มนี้ได้เนี่ยเพราะความร่วมมือของพวกเราทุกคน ถ้ามีคนมาจากต่างประเทศหลีกเลี่ยงกิจกรรมร่วมกันอยู่ในสถานที่

เรียนว่าก็คงต้องนำ นะฮะให้พี่น้องสื่อมวลชนต้องช่วยเน้นในประเด็นที่ปฏิบัติตัวเนี่ยเหมือนเรื่องตลกนะฮะกินร้อนช้อนกลางล้างมือใช้หน้ากากอนามัยหลีกเลี่ยงชุมชนนะครับอันนี้เป็นบทเรียนที่สำคัญต้องขอบคุณนะฮะที่ สื่อมวลชนกระตุ้นแล้วก็ให้โรงพยาบาลอันนี้เป็นการโรงพยาบาลเอกชนพบแล้วรายงานเป็น
ความร่วมมือของกรมควบคุมโรคนะครับ และกรมสนับสนุนบริการสุขภาพที่ให้ความรู้นะครับ แล้วก็กระจายสู่หน่วย ทั้งภาครัฐเอกชน ถ้าเราพบว่าในกลุ่มเรานะครับ เช่นนักข่าวกลุ่มนี้เกิดเป็นหวัดร่วมกัน นะครับ ในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เยอะๆเนี่ย
ก็ต้องรีบแจ้งให้เราเพื่อเป็นการตรวจเพิ่มเติมเพื่อหาโรคโควิด สิบเก้า นะครับ
สงสัยก็ ติดต่อได้ที่เบอร์หนึ่งสี่สองสอง นะครับ
อันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนที่วันนี้ประเทศไทยยังอยู่ในระยะสอง

ที่บอกว่า สิบเอ็ด รายที่ป่วยค่ะ มีการไปร่วมงานแต่งงาน
ณวันที่เขาไปร่วมงานแต่งงานเขามีอาการป่วยหรือเปล่า
แล้วก็มีกลุ่มที่สัมผัสหรือเปล่า เราได้ติดตามหรือเปล่าคะขอบคุณค่ะ
สำหรับ คนที่ป่วยนะครับเขามีกิจกรรมที่พบกับเพื่อนนะครับในงานแต่งงานด้วยนะครับ
ซึ่งขณะนี้ได้ติดตามแล้วนะครับ แล้วก็คนที่ร่วมงานเนี่ยได้รับการตรวจนะครับ
ไม่พบเชื้อนะครับแล้วก็ไม่มีอาการทางเดินหายใจนะ
ซึ่งเราต้องเฝ้าระวังต่อจนกระทั่งครบ สิบสี่ วัน ซึ่งขณะนี้ก็ยังติดตามอยู่ครับ